กันหน่อยเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้ค่ะมีคลิปที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ผู้ชายคนหนึ่งสวม กางเกงขาสั้นเนี่ยนะคะแล้วก็เดินเข้าไปในห้างร้านต่าง
แล้วก็ไม่ได้ คือไม่ได้มีการมาตรทำตามปฏิบัติตัวตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิดเลย
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดร้านแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะผู้ชายคนนี้เดินเข้าไป
เดี๋ยวสักครู่นะในช่วงที่เขาขอซื้อของต่างเขาแกล้งไอแกล้งจาม
เมื่อสักครู่นะจะเห็นนะแกล้งไอแกล้งจามแล้วตรงนั้นมีเด็กสองคนนั่งอยู่อะ
และหลังจากได้ยินเสียงจามเสียงฮัดเชยเนี่ยแม่ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านวิ่งมาเลยค่ะ
วิ่งมาหาลูกดึงตัวกลับเข้าไปในร้านแล้วก็ถามผู้ชายคนนี้ว่าจะเอาอะไร
แล้วก็มาหยิบให้การซื้อขายเนี่ยมันสำเร็จ แล้วสิ่งที่เขาปฏิบัติก็คือการแกล้งไอแกล้งจาม
มันก็สำเร็จและตอนนี้เนี่ยนะคะไม่ใช่เวลาของคนขี้เล่นไม่ใช่เวลาของคนขี้แกล้งด้วย
ทำแบบนี้มีโทษ ไปตรวจสอบประวัติเพิ่มเติมด้วยผู้ชายคนนี้
ไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะที่ประมาทต่อการแพร่ระบาดเนี่ยนะคะ
มีเรื่องอื่นอื่นด้วยนะผู้ชายคนนี้ตอนแรกเลยเขาเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่
เข้ามาในหมู่บ้านแม่จะเราแล้วการเดินทางข้ามจังหวัดอย่าลืมนะคะ
ไม่ใช่เฉพาะคนเดินทางออกจากกรุงเทพและกลับภูมิลำเนาต้องกักตัวเท่านั้นนะ สิบสี่ วันเนี่ย
เดินทางข้ามจังหวัดก็ต้องจัดการกักตัวด้วย สิบสี่ วันผู้ชายคนนี้ไม่กักตัวนะคะ
แถมยังออกมานอกบ้านขี่รถเที่ยวไปวิ่งด้วยในสวนสาธารณะ
ที่จังหวัดเขามีคำสั่งประกาศปิดสวนสาธารณะคือเขาปิดสวนสาธารณะแต่ยังไปวิ่งอยู่เลย
พอเจ้าหน้าที่เข้าไปตักเตือนท้าตีท้าต่อยอีกและต่อมาผู้ชายคนนี้ดื้อค่ะ
ออกจากบ้านช่วงเช้า เจ็ด เมษายนที่ผ่านมาถือว่าเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาชายคนนี้ว่าเป็นบุคคลที่มีเหตุอันควรสงสัย ว่าเป็นโรคติดต่ออันตราย
ซึ่งฝ่าฝืนคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อนะคะที่สั่งให้แยกกักกันควบคุมสังเกต
เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวส่งสารแม่สอด
เมื่อวานนี้เอาไปเลยค่ะทั้งจำทั้งปรับนะคะ
จำคุกไปห้าวันปรับไปอีกสองพันห้าร้อยบาท
โดยโทษจำคุกให้รอลงอายาไว้หนึ่งปี
ห้ามออกจากที่พักอาศัยสิบห้าวัน
ก่อนหน้านี้ถ้ากักตัวคุณก็ได้ออกไปข้างนอกแล้วเนี่ย
พร้อมทั้งให้ควบคุมประพฤติเป็นเวลาอีกหนึ่งปีอีกด้วยค่ะ